พาคุณผู้ชมตามคนสมหวังไปแก้บนกันหน่อย
เผื่อเราจะได้สมหวังกับเขาบ้างเนี่ยนะคะ
เอาจุดแรกค่ะบ้านเกาะหมูหมู่ที่หก
ตำบลและอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
เมื่อวานนี้เขาบอกคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
ชาวบ้านนักเสี่ยงโชคไปช่วยกันรำแก้บนแม่ย่าตะเคียนทอง
ต้องรำเก้ารอบด้วยเพราะว่าบนไว้เท่านี้นะคะ
หลังจากได้โชคลาภสมใจงวดที่ผ่านมาค่ะ
เขาบอกว่าที่มารำกันเนี่ยได้โชคได้ลาบเป็นงวดที่สามแล้ว
เขาก็หวังว่าจะได้งวดที่สี่ด้วย
หวังแล้วต้องไม่หวังลมแรงต้องไปหาค่ะ
ไปส่องขันน้ำมนต์นอกจากนี้ไปดูข้อมูลเรือตะเคียนทอง
เขาบอกว่าเรือตะเคียนทองยาวหกเมตรกว้างสี่สิบเซนติเมตร
อายุน่าจะประมาณห้าร้อยปี
ในแม่น้ำปิงใกล้กับที่ดินของนายสำรวยเสริมสุขภัยศาลนะคะ
พอชาวบ้านรู้ข่าว มากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ส่วนที่คำชโนธนะคะวัดป่าคำชโนธอำเภอบ้านดุงอุดรธานี
เมื่อวานนี้มีพิธีปลุกเสกเหรียญที่ระลึกบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เกาะคำชโนธ
ชาวบ้านมาร่วมงานมาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะ
เขาบอกว่าระหว่างที่เกจิชื่อดังสี่รูปกำลังทำพิธีอยู่

โต๊ะวางเหรียญปลุกเสกมันสั่นได้
สั่นสะเทือนแบบนี้เลยนะกระจกใส่เทียนยักษ์แตก
อกจากนี้มีฝูงแมลงปอจำนวนมากบินเหนือวัตถุมงคล
และบินสูงขึ้นไปอีกไปบินรอบพระใหญ่
ส่วนบนท้องฟ้าเหนือคำชโนธมวลเมฆมวลเมฆจับตัวเป็นรูปร่างแปลกตา
เขาบอกเนี่ยก้อนนี้เหมือนพญานาค
ขณะที่ชาวบ้านไม่พลาดค่ะไปหาอะไรจากขันน้ำมนต์
เขาบอกว่ามันมีตัวเลขที่ได้มาเหมือนกันนะคะ
ปิดท้ายค่ะนักเสี่ยงโชค
สิ่งที่ต้องทำเป็นประจำเลยนะคะแต่ระวังนะคะระวังเสี้ยนตำมือนะคะ

แม่ย่าตะเคียนทองอายุหลายร้อยปีนะคะอยู่ที่อำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อกจากนี้ไปไหว้ขอโชคขอลาบจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สารฤษีตาไฟ
สารรวมฤษีนารอดและสารต้นตะเคียนคู่เจ้าแม่มาลีดารณี
ชาวบ้านบอกว่าแม่ย่าตะเคียนทองค่ะมักจะให้เลขผ่านทางพ่อเท่าสมพร
พ่อเท่าสมพรปาลีวัยเจ็ดสิบสามปีแล้วนะคะเป็นคนดูแลพื้นที่
ที่ผ่านมามีคนรับโชครับทรัพย์อยู่เสมอก็เลยมีคนแวะเวียนไปกราบไหว้
ไม่เคยขาดสายเลยค่ะก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ